คุณผู้ชมครับการเมืองณวันนี้เริ่มมีบางคนเริ่มมีบรรพัก
ส่งสัญญาณแล้วว่าเขาสามารถไปร่วมงานกับใครได้
เขาสามารถจะไปรวมในการจัดตั้งรัฐบาลกับพักไหน
เริ่มมีการแสดงท่าทีออกมาแล้ว
แต่ว่าเหนือสิ่งอื่นใดครับประชาชนกำลังคิดอยู่นะครับว่า
สิ่งที่นักการเมืองทำสิ่งที่นักการเมืองคิดนั้น
มันใช่สิ่งที่ประชาชนเขาต้องการหรือเปล่า
ติดตามพร้อมกันในเจาะสนามการเมืองครับ

ถ้าเกิดว่าพักเก้าไกลกับพักเพื่อไทยมีโอกาสจับมือกัน
นี่จะเป็นโอกาสให้กับประเทศไทย
ที่จะมีทั้งพลังและประสบการณ์

จึงรุ่งเรืองกิจประธานคณะก้าวหน้า
ไม่เพียงแต่ธนทรที่เปิดเผยท่าทีว่าก้าวไกล
พร้อมร่วมงานกับเพื่อไทยเท่านั้นแต่ยังมีอีกหลายพักไม่ว่าจะเป็น
เสรีรวมไทยไปจนถึงพรรคไทยสร้างไทยต่างก็คาดหวังว่าจะร่วมหัวจมท้าย
ไปกับพักเพื่อไทยไม่เว้นแม้กระทั่งพรรคของลุงป้อมแห่งพลังประชารัฐ
ก็เปิดประตูพร้อมต้อนรับเพื่อก้าวข้ามความขัดแย้ง
และหากสแกนดูนโยบายหกขั้นของพรรคเพื่อไทยไม่ว่าจะเป็น
จัดทำรัฐธรรมนูญฉบับประชาชนอัปเกรดราชการให้เป็น
Digital Government โปร่งใสตรวจสอบได้
ยกเลิกกฎหมายที่ไร้ประโยชน์ล้าสมัย ปฏิรูปกระบวนการยุติธรรมองค์กรอิสระ
ไม่บังคับการเกณฑ์ทหารและผลักดันการเลือกตั้งผู้ว่าราชการจังหวัด
แทบจะไม่แตกต่างกันกับนโยบายของก้าวไกลห้าก้าวกระโดดเท่าใดนัก
ทั้งการปฏิรูปกองทัพยกเลิกเกณฑ์ทหาร
แก้ไขกฎหมายที่ถูกนำมาใช้ปิดปากหรือทำลายผู้เห็นต่างทางการเมือง
และให้มีการเลือกตั้งผู้ว่าทุกจังหวัด
การร่วมรัฐบาลระหว่างพรรคก้าวไกลกับพรรคเพื่อไทย
ก็คงต้องมีการปรับจูนกันหลายอย่าง
นโยบายหลายตัวที่ของพรรคเพื่อไทยที่ดีพรรคก้าวไกลพร้อมที่จะสนับสนุน
และในขณะเดียวกันผมก็เชื่อว่ามีนโยบายหลายตัวของพรรคก้าวไกลที่เป็นประโยชน์กับประชาชน
และเชื่อว่าพรรคเพื่อไทยก็พร้อมที่จะหยิบยกนโยบายของพรรคก้าวไกลไปใช้เช่นกัน
แต่หัวใจสำคัญมันติดอยู่ที่นโยบายสำคัญที่พักเก้าไกลชูธงมาตลอด
นั่นคือนโยบายปฏิรูปสถาบันและศาลที่แก่นำพรรคเพื่อไทยยังเห็นว่าเป็นแนวคิดที่ก้าวกระโดดเกินไป
ควรจะค่อยเป็นค่อยไปมากกว่า
นับตั้งแต่เปลี่ยนการปกครองปี สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า ประเทศไทยมีประชาธิปไตยแบบลุ่มๆดอนๆมาตลอด
หลายครั้งของการเลือกตั้งนักการเมืองให้ความหวังมาตลอดว่าจะเปลี่ยนแปลงประเทศ
แต่ก็ก้าวไม่เคยข้ามปัญหาเดิมๆคืออำนาจและผลประโยชน์ของตัวเอง
เลือกตั้งครั้งนี้จึงเป็นบทพิสูจน์ความจริงใจของนักการเมืองอีกครั้งว่า
สิ่งที่พูดกับสิ่งที่กำลังจะทำจะเป็นสิ่งเดียวกับที่ประชาชนหวังหรือไม่ ข่าวไทยรัฐทีวี